เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
ฉะเชิงเซามีอุบัติเหตุรถยนต์คันหนึ่งเลี้ยวเข้าซอยอย่างกระทันหันนะครับ
ทำให้รถจักรยานยนต์ที่หญิงสาววัยสามสิบสองปีได้ขี่มาทางตรงพุ่งชนเข้าอย่างจังจนได้รับบาดเจ็บ
กล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุสามารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้นะครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ขณะขับไปตามถนนจรัญญานนท์ตำบลบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา

จู่ก็เลี้ยวอย่างกระทันหันเพื่อเข้าซอยที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ขี่มาทางตรงพุ่งชนอย่างจังจนล้มลงกลางถนน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางสาวจินดาหงทองแต่งอายุ สามสิบสอง ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บบริเวณแขนด้านซ้าย
และมีแผลที่หัวเข่ากู้ภัยทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น

ส่วนรถเก๋งคู่กรณีมีร่องรอยถูกชนที่บริเวณประตูหลังด้านซ้าย
และช่วงท้ายรถ ตำรวจเตรียมสอบปากคำหญิงสาวคนขับรถทั้งสองคันอีกครั้ง
ตำรวจและทหารเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถเสียหลักพุ่งตกลงไปริมตลิ่งแม่น้ำน่าน
หน้าวัดราชบูรณะอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
โดยที่เกิดเหตุพบรถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีดำ
จอดอยู่ตลิ่งของแม่น้ำน่านในสภาพพังเสียหายล้อหน้าแตกหลังคายุบ
นายสัตวัฒน์มีเกตอายุ สามสิบ ปี คนขับรถไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
โชคดีที่รถคันนี้ไม่พลัดตกลงไปในแม่น้ำดังกล่าว
จากการสอบปากคำคนขับรถทราบว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาตามถนนมิตรภาพ
แต่ขณะเลี้ยวซ้ายเพื่อเข้าถนนพุทธบูชาซึ่งเป็นถนนริมแม่น้ำน่าน
เพื่อข้ามสะพานนเรสวนฝั่งตะวันออก จู่ๆพวงมาลัยล็อกไม่สามารถหมุนได้
ทำให้รถเสียหลักพุ่งชนทางเท้าแล้วพลิกคว่ำตกลงไปค้างอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำน่าน
ชาวบ้านที่กำลังหาปลาอยู่ละแวกนั้นจึงเข้าช่วยเหลือ
เจ้าของรถฮอนด้าซิตี้ยังบอกอีกว่า รถคันนี้มีปัญหาเรื่องพวงมาลัยล็อกบ่อยครั้ง
และเคยซ่อมมาแล้ว ห้า ครั้ง หลังซ่อมเสร็จก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดเหตุขึ้นอีก

ขามหวานตะบนท่าเสาอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ในสภาพพังยับเยิน
ข้างทางพบรถกระบะอิซูซูสีบรอนบรรทุกเหล็กมาเต็มคันพลิกตะแคงอยู่
แต่คนขับรถกระบะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ขณะเดียวกันพบศพนายบุญเลิศเกิดน้อยอายุ หกสิบสาม ปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างนอนอยู่บนกองไม้
ตำรวจสอบปากคำคนขับรถกระบะทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากตัวเมืองสมุทรสาครเพื่อกลับบ้านอยู่ในซอยดังกล่าว
แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุได้ก้มลงหยิบของในรถ
ทำให้รถเสียหลักข้ามเลนไปชนกับรถจักรยานยนต์รับจ้างที่ขี่สวนมาก่อนที่รถจะเสียหลักพลิกตะแคงอยู่ข้างทาง ทางนี้ตำรวจตรวจสอบพบรอยรถกระบะเบรกเป็นทางยาวจึงถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐานและเชิญคนขับรถกระบะไปสอบปากคำที่สภ.กระทุ่มแบนเพิ่มเติม